มาต่อกันที่หนุ่มหล่อหน้าใสคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับน้องทะเลสงวนดีกุลค่ะหลังจากที่แจ้งเกิดไปในมิวสิกวิดีโอ
เพลงติดตลกของพี่โอ๊ตปราโมทไปแล้วล่าสุดกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งกับผลงานซีรีส์วาย
ฉายจบไปเมื่อเดือนก่อนด้วยความว่าตีขี้เล่นทำให้ถูกอกถูกใจสาววายเพียบเลยนะคะ
จนมีกลุ่มแฟนคลับทั้งชาวไทยและแฟนอินเตอร์เข้ามาติดตามเพิ่มเยอะเลย
และเดือนหน้าค่ะวันที่แปดสิงหาคมหนุ่มทะเลก็กำลังจะมีแฟนมิตติ้ง
พร้อมกับเพื่อนนักแสดงเป็นครั้งแรกอีกด้วยจ้า
พอซีรีส์ออกไปแล้วเนี่ยมันกระแสมันจะดีขนาดนี้ทั้งมีทั้งแฟนคลับชาวไทยแล้วก็ inter fan ใช่ไหมครับผม
ก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบนะครับผมผมดีใจมากเลยที่ทุกคนชอบผลงาน
ก็ขายไว้ก่อนแล้วกันว่าถ้าอยากเห็นอะไรที่ผมยังไม่เคยทำแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนคลับแน่นอนก็ไปเจอกันที่แฟนมีตนะครับผม
เต้นมากครับ ตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะจะมีใครมาดูไหมนะ แต่ว่าผมคิดว่าสองรอบเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนมาจริงๆ เพราะว่าสองรอบมันมีโชว์ที่ไม่ซ้อมมาเป็นเดือนแล้วครับผม
ก็ตอนนี้ก็มีหลายอย่างที่หลายโชว์ที่เสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็อยากให้ไปติดตามโชว์อื่นกันเพราะเรามีโชว์เดี่ยวโชว์อะไรเยอะแยะมากมายด้วยครับ
แปด สิงหาคมนี้นอกจากรอชมโชว์ก็รอดูเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะว่าแฟนมิตติ้งจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ใช่ค่ะทะเลคนนี้ไม่เค็มนะคะหน้าหวานใช่ล่ะ